จะเป็นเรื่องของ
การแสดงระบำช้างผ้าของบ้านเมาะหลวงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
มีรูปแบบการแสดงที่เน้นความอ่อนช้อยสวยงามและความสนุกสนาน
โดยเริ่มต้นการแสดงนั้นจะมีนักแสดงช้างและสลาคล้องสลากลองออกมาก่อน
ตามด้วยเจ้าเมืองเมาะเดินนำขบวนตุงออกมา

ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มทางซ้ายและขวาออกมารำ
มีลักษณะเป็นการร่ายรำตีบทเล่าเรื่องงานประเพณีแห่ช้างผ้า
นักแสดงตุงก็จะคอยโบกสะบัด
และมีจังหวะสอดแทรกความสนุกคือช่วงที่มีช้างเข้าชนกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน